มีพี่คนหนึ่งเขาเปิดร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นอยู่ลบบุรีจริงก็เป็นเมืองลิงแหละ
แต่หัวจะปวดดูมันทำดูมันทำเอาไปดูวิรกรรมมาหน่อยครับ
ที่ร้านเขานี่คือแบบเป็นลายจุดๆขาวๆอย่างเงี้ยเหรอ ไม่มันเอาแป้งมาโรย มันไปเอาแป้งจากไหนมา อ๋อ เดี๋ยวนะโรยเสื้อที่เพิ่งซักซักตากนะนะ ว้ายตายแล้วก้าน มะยมอยู่ไหน ใช่ นี่ คือประเด็นคือมันไปคาบถุง แป้งมันจากร้านค้าในตลาด เออ
แล้วเอามากัดเล่นที่ระเบียงแล้วก็ดีดใส่เสื้อผ้าของเธอซึ่งเพิ่งจะซักเสร็จแล้วมีของแฟนด้วย ถามหน่อยว่ามันเหมือนลายเสื้อ
คุณบัวบอกหัวจะปวดจริงกับลิงพระปางสามยอด
สร้างวิรกรรมไม่เว้นแต่ละวันแล้วดูหลักฐาน
มาจ้องกล้องอีกนะตลกที่ไหนล่ะ
นี่เพิ่งจะซักผ้าเสร็จตากเอาไว้โอ้ยเต็ม
อันนี้เสื้อผ้าแฟนเขาเละไปหมดเลยคุณผู้ชม
มีทั้งเสื้อกางเกงผ่าปูที่นอนนะฮะ
แป้งทุกชิ้นต้องซักใหม่หมด
นี่คือพอตากเสร็จปุ๊บเลอะแบบนี้เอาลงไปใส่เครื่องปั่น
ไม่รู้ว่าจะเอาน้องลิงใส่เครื่องแล้วปั่นไปด้วยกันเลยหรือเปล่านะคะ
ได้ไหมล่ะ ถ้าได้ก็จะทำ
ถามว่าสำนึกไหมไม่หรอกมันก็นั่งจ้องกล้องอย่างนั้นแหละนะฮะ
หลังทำเสร็จมันก็อยู่อย่างนั้นแหละนั่งดูผลงานตัวเองหน้าตาเฉย

ก่อนหน้านั้นน่ะนะมันก็ไปกัดเบาะรถมอเตอร์ไซค์เป็นรูโบแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ
บางวันก็หนุ่นขโมยเสื้อผ้าพังกระถางต้นไม้
นี่รูโบเลยนี่อันนี้บอกนะ
หลายคนแนะนำแนะนำเอาตุ๊กตาจราเข้ไปแขวนไว้
ใช่แล้วบางคนเขาบอกว่าเอาอะไรแบบหนามที่มันแบบแหลม
เออป้องกันที่ระเบียงก็ได้เธอบอกโอ๊ยที่นั่นมาทำหมดแล้ว
ตุ๊กตาจราเข้เออมันก็ไปกัด
ทุกวันนี้ต้องใช้ชีวิตแบบอย่างข่มขืนกับลิง นะฮะไม่รู้ทำยังไงเลี่ยงไม่ได้
ก็เป็นเมืองลิงอะเนอะ แต่เอาจริงนะคุณผู้ชมคือวิธีการที่จะจัดการกับลิง
แก้ปัญหากับลิงเนี่ยคือด้วยความที่เคยคุยกับพี่ที่เขาต้องจัดการ
เขาบอกว่าลิงมันฉลาดมากเลยนะจะมาใช้วิธีเดิมจัดการหลายครั้งไม่ได้
ใช้ได้ครั้งเดียวแล้วก็ต้องเปลี่ยนวิธีใหม่คุณผู้ชมเคยเคยมีวิธี
เคยเจอปัญหาแบบนี้แล้วมีวิธีไหมส่งข้อความมาบอกได้ผ่านทางไลน์หน้าจอนะ
ฝากด้วยว่าใครรู้วิธีบอกหน่อยอยากอยู่กับมันได้แบบสันติวิธี
แบบเอาแบบมันไม่เจ็บนะเอาแบบมันไม่ตายอะไรแบบนี้นะ
แล้วคงจะย้ายบ้านหนีก็คงไม่ได้อยู่ดี มาหาวิธีร่วมกันนะคะ